จริงๆเราคุยกันเล่นๆเราบอกว่าเรื่องทำแท้งเนี่ยมันเป็นประเด็นศักดิ์สิทธิ์
ประเด็นศักดิ์สิทธิ์เพราะอะไรเพราะไม่มีคนกล้าพูด
ทำไมพอเป็นเรื่องทำแท้งคนพร้อมใจจะเชื่อเรื่องไสยศาสตร์มากกว่าเรื่องวิทยาศาสตร์
คุณสอนเพศศึกษายังไงเรายังนับอายุครรภ์ไม่เป็นเลย
คือเราไม่ได้อยู่ในสังคมที่พาเรายกระดับความรู้ความเข้าใจและสิทธิมนุษยชน
สิทธิก็ไม่รู้มีสนับสนุนสถานบริการก็อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้

คุณจะไม่สามารถห้ามผู้หญิงไม่ให้ทำแท้งได้
ถึงยังไงเขาคิดแล้วว่าทำไมเขาต้องทำและเขาจะทำ
คุณจะไม่สามารถห้ามผู้หญิงไม่ให้ทำแท้งได้
คุณจะไม่สามารถทำแท้งได้

เพราะว่าเรามีหมอที่ให้บริการนะคะ
แล้วจริงๆรัฐบาลเนี่ยสนับสนุนค่าบริการยุติการตั้งครรภ์ สามพัน บาท
สำหรับประชาชนคนไทย ทุกคน
ที่สำคัญก็คือเราเพิ่งแก้กฎหมายไป สอง ปีใช่ไหมคะ
เกือบสองปีที่อนุญาตให้ทำแท้งได้อย่างถูกกฎหมาย
ถามว่าในทางทฤษฎีและปฏิบัติด้วย

ไปถามคนร้อยคนว่าคุณรู้ไหมว่ากฎหมายแก้ไขแล้ว
ร้อยคนนั้นอาจจะมีสักห้าสิบคนหกสิบคนเจ็ดสิบคน
บอกว่ารู้แล้วว่ากฎหมายบอกให้ทำได้
ถามต่อว่าคุณรู้หรือเปล่าสถานบริการอยู่ที่ไหน
ร้อยคนบอกว่าไม่รู้มันคืออะไร
คุณมีแค่กฎหมายที่แก้ไขแล้ว
แต่คุณไม่ได้ให้ข้อมูลที่มันเป็นสิ่งจำเป็น
ในการที่จะเข้าถึงบริการก็คือสถานบริการอยู่ที่ไหน
หรือแม้แต่ว่าค่าบริการเป็นอย่างไร

ว่าเขาควรที่จะทำประชาสัมพันธ์ในเรื่องนี้ให้มากกว่านี้
ดังนั้นเมื่อกี้ย้อนกลับไปที่ถามว่าทำแท้งทำได้จริงไหม
ทำได้จริง แต่คุณต้องมีความรู้มากๆเลยว่า จะไปทำที่ไหน
มีเงินเท่าไหร่ แล้วก็รัฐให้เงินสนับสนุนเท่าไหร่
ทั้งหมดนี้มันเป็นสิ่งที่ประชาชนควรจะได้รับทราบมากกว่านี้
แต่คนที่ทำหน้าที่ที่จะต้องให้ประชาชนรับทราบเขาไม่ได้ทำหน้าที่
คือกฎหมาย
ในแง่ที่ว่าเราเป็นประเทศที่ไม่ไม่อนุญาตให้ทำแล้วเราก็แก้มาเป็นอนุญาตให้ทำใน สิบสอง สัปดาห์ ถ้ามาตรา สามศูนย์หนึ่ง
ก็คือถ้าคุณอายุติการตั้งครรภ์ในอายุครรภ์ไม่เกิน สิบสอง สัปดาห์เนี่ย

คุณมีปัญหาสุขภาพจิตคุณก็ทำได้

แล้วก็การตั้งครรภ์นั้นเกิดจากการถูกกระทำความผิดทางเพศ
ข่มขืนหรืออนาจารหรืออะไรก็ตามล่วงละเมิดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มาตรา สามศูนย์ห้า วงเล็บ
ห้า อายุครรภ์ถ้ามากกว่า สิบสอง ยังทำได้ไหมยังทำได้
มากกว่า สิบสอง ไม่เกิน ยี่สิบ ทำได้
แต่คุณต้องมาผ่านการปรึกษาทางเลือก
จากหน่วยงานที่ได้รับการรับรอง
ก็คุณก็ยังทำได้หมายถึง สิบสองถึงยี่สิบ
อันนี้คือถ้าตามที่เขาเขียนนะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราตีความกฎหมายจริงๆแล้วอะ
เราทำแท้งได้ตลอดทุกอายุครรภ์

เวลาที่คุณพูดว่าเมืองไทยเป็นเมืองพุทธอะ

หรือพุทธอะไรพุทธที่เป็นแก่นของพุทธหรือเปล่า

มันไม่ได้มีแค่เรื่องของศีลห้าอย่างเดียว
ทำไมคุณไม่พูดถึงเรื่องความเมตตากรุณา
ถ้าคุณมองเห็นว่าพุทธศาสนา
พูดให้ความสำคัญกับเรื่องของเมตตากรุณา
คุณต้องมีเมตตากรุณากับผู้หญิงที่กำลังอยู่ในปัญหา
ไม่ใช่คุณแต่เอาแต่เรื่องศีลข้อหนึ่งอย่างเดียว

เพราะว่ามันผิดความเชื่อของคุณ

อันนี้ไม่ใช่พูดของคุณกับพูดของพี่ก็ไม่เหมือนกัน

รู้สึกเศร้าว่าทำไมพอเป็นเรื่องทำแท้ง
คนพร้อมใจจะเชื่อเรื่องไสยศาสตร์มากกว่าเรื่องวิทยาศาสตร์
ทำแท้งอะเป็นเรื่องเลวเรื่องบาป

และไอ้ความคิดเนี้ยมันครอบงำไปทั้ง สังคม

ต่อให้คุณจบเมืองนอกมา
จบหมออะไรมาจากที่ไหน
คุณมาติดคำว่าศีลธรรมอันดี
ไม่เคยมีข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวทางการแพทย์
ว่าการทำแท้งปลอดภัยมันทำได้ง่ายอย่างไร
มีแต่ว่าคุณนั่งอยู่ในอำนาจแล้วคุณก็บอกว่า

เราเป็นเมืองพุทธมีพระเพื่ออะไรก็ตามอะไรเงี้ย

คือเราไม่ได้อยู่ในสังคมที่
พาเรายกระดับความรู้ความเข้าใจ

เราอยู่ในสังคมที่กดเราเอาไว้
ให้อยู่ในกรอบศีลธรรมอันดีของคนสมัยก่อน

แต่มันทำให้รักษาชีวิตคน
ทำให้เขามีความปลอดภัยมากขึ้น
เมื่อประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบ
อ่านข่าวของไทยมีนักศึกษาที่เชียงใหม่

น้องนักศึกษาผู้หญิงคนนี้อยู่ปีสาม

เพียงเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าสถานบริการอยู่ที่ไหน
บางทีคลินิกอาจจะอยู่ใกล้หอพักเขาไปอีก
ไม่กี่เมตรก็ได้แต่เขาต้องตายอยู่ในห้อง
ข้อเท็จจริงในระดับโลกก็คือ
ประเทศที่ไม่มีกฎหมายสนับสนุนการทำแท้ง

จะมีผู้หญิงที่เสียชีวิตกับการทำแท้งที่ไม่ปลอดภัย
หรือบาดเจ็บจำนวนมาก
ระยะเวลาตอนนั้นที่เรารู้ตัวเองว่าท้องเนี่ย
จนถึงที่เราได้ตัดสินใจไปยุติแล้วเข้าไปที่โรงพยาบาลเนี่ย
คือระยะเวลารวมๆแล้วประมาณห้าเดือน

สังคมที่โหดร้ายกับเราค่ะการตีตาว่า เป็นคนไม่ดี
ไม่ต้องพูดถึงสังคมเลยแม้กระทั่งตัวเองที่จะไปเข้ากระบวนการทำแท้ง
มันก็กดดันแล้ว มันไม่มีใครอยากทำ
มันมีคำนึงที่พูดว่ากฎหมายผ่านแล้วคนก็ไปทำแท้งกันเยอะเลยสิ
มันไม่มีใครอยากท้องอะเพื่ออยากที่ไปทำแท้งค่ะ
การทำแท้งอะมันต้องมีความรู้สึกลึกๆเล็กๆในหัวใจอยู่แล้วว่า

เราก็ทิ้งเวลานานมากไม่มีอะไรเลย
มีแค่คนที่รู้จักเขาพอจะเข้าถึงบ
เพราะเขามีความรู้เขามีทรัพยากรด้านความรู้ของเขาอะไร
ช่วงประมาณสี่แล้วเนี่ย ถึงห้าแล้วเนี่ยมีการคิดว่าจะต้องท้องจนให้คลอดด้วย
ตัดสินใจไปทำอยู่ดีต่อให้มีเว็บหนึ่งที่อยากเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าวันนี้ยังเก็บเขาไว้สิ่งที่เราคิดว่าสูญเสียอย่างแรกคือ
สุขภาพจิตของเราค่ะที่สุขภาพจิตแย่นี่คือเครียด
หาเงินยังไงดีในแต่ละวันอะไรเงี้ย
เพราะว่าเราโตมาจากครอบครัวที่ไม่พร้อม
พ่อแม่เราไม่มีเงินส่งให้เราเรียนหนังสือ
จนกระทั่งแบบมันต้องดิ้นรนด้วยตัวเองอะไรเงี้ย

เพราะว่าชีวิตเราต้องหาเงินตลอดเวลา
เพราะเราหาเช้ากินค่ำเราขายของอะไรอย่างเงี้ย
ต้องหาเงินสำรองให้ลูกไปเรียนหนังสือแล้วนะ

ไม่ใช่แค่ว่าเลี้ยงวันต่อวันให้มันจบ

ในความคิดว่าเราความรับผิดชอบที่เราเลือกให้เขาเกิด
เราตัดสินใจว่าเออดีกว่า

เราไม่สามารถเลี้ยงชีวิตชีวิตหนึ่งได้ดี

เราบอกว่าเรื่องทำแท้งเนี่ยมันเป็นประเด็นศักดิ์สิทธิ์

เรื่องทำแท้งต่อให้คุณสนับสนุน

ถ้าในสังคมที่เรามองเห็นทั้งหมดเนี่ย

มันเป็นสังคมที่กดทับผู้หญิง
เพราะเป็นสังคมที่ผู้ชายเป็นใหญ่

ผู้ชายเหล่านี้เคยท้องหรือเปล่า

ยังมองเรื่องทำแท้งเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง
หมอที่ให้บริการทำแท้งไม่ใช่

หมอด้วยกันเองก็ว่าเขา
สังคมก็ว่าเขาอีกเขาก็ไม่อยากจะเปิดให้เขาโดนว่านึกออกไหมคะคุณสอนเพศศึกษายังไงเรายังนับอายุครรภ์ไม่เป็นเลยอันนับอายุครรภ์ก็ไม่เป็น
สิทธิก็ไม่รู้มีสนับสนุน
สถานบริการก็อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้

มันยากทั้งหมดเลยกว่าคุณจะแก้ทีละอัน
ทีละอันทีละอันกว่าคุณจะเข้าถึงบริการ

ว่าฉันสนับสนุนเรื่องการทำแท้ง
จริงๆเราไม่ค่อยตั้งคำถามกับร่างกายนะว่า

เขาต้องทนอะไรอยู่กี่เดือน

บอกแล้วว่าไม่อยากท้อง

การทำแท้งเนี่ยเป็นบริการทางการแพทย์ที่จำเป็น
และเกิดขึ้นมากที่สุดในโลก
มันเป็นเรื่องบริการที่ปกติที่เกิดขึ้นในคลินิก
มันเกิดขึ้นมากกว่าหัตถการใดๆทางการแพทย์

การทำแท้งเนี่ยโดยการใช้ยามีความปลอดภัยถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
คือโอกาสที่คุณจะเป็นเหมือนในหนัง
อะไรตกเลือดสีอะไรอย่างนี้

จริงๆแล้วประเทศไทยทำแท้งปลอดภัย ได้ทุกอายุครรภ์
และมีระบบสนับสนุน ค่าใช้จ่าย

ถ้าประเทศตั้งใจทำเรื่องนี้
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตั้งใจทำเรื่องนี้ให้มันดีกว่านี้

จริงแล้วประเทศไทยทำแท้งปลอดภัยได้ทุกอายุคัน
จริงแล้วประเทศไทยทำเรื่องนี้ให้มันดีได้ทุกอายุคัน